นะคะคนที่รักสุนัขอาจจะดูแล้วสะเทือนใจนะคะ
เพราะว่าเจ้าของสุนัขเขาโพสต์ภาพเอาไว้
เจ้าของนี่ร้องไห้แทบขาดใจพันปอมสี่ตัว
อยู่ดีก็ตายคืออยู่ในกรงแล้วจมน้ำ

เดี๋ยวไปดูภาพความเสียใจของเจ้าของสุนัขก่อน
เดี๋ยวเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังนะคะ
นี่ไงคุณอรัชพรรักสุนัขด้วย
คือเห็นแล้วเข้าใจความรู้สึกเลย

คือเจ้าของสุนัขเขาร้องไห้แทบขาดใจจริงนะ

เขาเล่าให้ฟังว่าคือสามทุ่มกว่า
ประตูระบายน้ำที่กั้นระหว่างแม่น้ำท่าจีน

คือเขาเอาหมาขึ้นเรือจะกลับบ้าน
อาสาสมัครเปิดประตูระบายน้ำ
แล้วโอ้โหมันพัดจนแบบเรือล่มอะ
สุนัขพันปอมเนี่ยสี่ตัวอยู่ในกรง

เราก็เลยส่งทีมข่าวไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้

นายนรเบศดิตถีพร

ตัวเขากับแฟนสาวไปรับสุนัขพันปอมเนี่ยสี่ตัวเขาไปฝากเลี้ยงเอาไว้นะ
แล้วก็ไปรับกลับมาเตรียมจะขึ้นเรือกลับบ้าน
ประตูน้ำปิดเขาก็เลยอะนั่งเรือไป
สุดท้ายเนี่ยเขาไปเดินไปตามนายนาธีที่ทำหน้าที่เป็นคนคอยเปิดปิดประตูน้ำอะนะ
พอไปเรียกเสร็จก็เอาปอมสี่ตัวลงเรือใส่กรงวางไว้หน้าสุดของเรือ
ตัวนายนรเบศนั่งอยู่กลางเรือแฟนสาวยืนอยู่บนฝั่งใต้พุ่มไม้
จุดที่จอดเรือตามภาพแบบนี้เลย
นายนาธีอยู่ดีก็เปิดบานประตูระบายน้ำ
ไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งไม่ได้ส่งสัญญาณล่วงหน้าเปิด
ปุ๊บมวลน้ำมันมาเลยคุณผู้ชม
แล้วมันเร็วมันแรงทะลักเลยค่ะ
พัดเรือปลิวค่ะเรือปลิวไปไกลเลยค่ะแล้วก็จม
ทีนี้แหละ น้องหมาสี่ตัวที่อยู่ในกรงอะ
จมลงไปแล้วมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มันอยู่ในกรง
คือถ้าจริงไม่อยู่ในกรงเนี่ยมันอาจจะรอด

นายนรเบศก็ตะโกนไปบอกว่าลงมาช่วยหน่อยลงมาช่วยหน่อย
นาทีที่อยู่ดีไปเปิดประตูระบายน้ำเนี่ยนะก็ไม่ช่วย
แฟนสาวของเขาที่ยืนอยู่บนฝั่งต้องกระโดดลงมาช่วย
เพราะว่านายนรเบศว่ายน้ำไม่เป็น
มันไม่ไหวจริงก็โทรศัพท์ไปเรียกให้หลานมาช่วยกันงม
แน่นอนก็ตายทั้งสี่ตัวเลยอยู่ในกรงแบบนี้ไง
คือมันเป็นการตายที่โอ้ทรมานน่าสงสาร
คือจังหวะที่ที่ผมลงเรือไปแล้วแล้วพี่เขาเปิดประตู
เขาก็ไม่ได้แจ้งผมว่าน้ำเยอะน้ำข้างนอกเยอะกว่าข้างใน
แต่เขาเปิดประตูผมก็อยู่ในเรือแล้วทำให้น้ำกระแทกอัดกระแทกผม
ผมก็เลยจมไปกับเรือแล้วก็เด็กทั้งสี่คนครับ
แล้วก็ผมก็ร้องขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้ครับที่อยู่บริเวณแถวนั้น
แต่ก็ไม่มีมีแค่แฟนผมที่โดดลงไปช่วยแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นที่มาช่วย
ส่วนตัวพี่เขาเองยืนมองยืนดูโดยไม่มีการช่วยเหลืออะไรครับ
คือวันนั้นได้มีการไก่เกลี่ยกันแล้วแล้วเขาพูดไม่ดีกับผม
ผมก็ขอแค่ว่าลูกผมคืนหนึ่งตัว
ก็ราคาก็อย่างนั้นนะครับหมื่นห้าแต่ได้รับคำ
พูดที่ไม่ดีกลับมาจากแฟนของเขา เขาบอกว่า พี่ให้ได้แค่นี้พี่ไม่พูดเรื่องหมา พี่มันไม่ใช่หมามันเป็นลูกพี่ลองเห็นเป็นลูกผมได้ไหม

เขาไม่พูดเรื่องหมาเขาให้ได้แค่ห้าพัน

ถ้าไม่เอาน้องก็ไปแจ้งความขึ้นศาลเอา

ตามที่เขาให้สัมภาษณ์ไปเขาบอกเขาแจ้ง
แต่ผมไม่ได้รับการแจ้งครับ
จริงถ้าผมได้รับการแจ้ง
ผมก็ไม่เอาเด็กลงเรือครับ
ทีนี้ค่ะเขาก็แจ้งความนะคะ
ก็แจ้งความเอาผิดกับนายนาธีที่อยู่ดีไปเปิดประตูระบายน้ำค่ะ
ก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าสุนัขทั้งสี่ตัวจะต้องไม่ตายฟรี

จะเรียกค่าเสียหายเฉพาะตัวแม่พันธุ์ที่ตาย
ซื้อมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตอนนี้ยังไม่สามารถพูดคุยกับตัวนายนาธีคู่กรณีได้ลงตัว
เรื่องราวนี้ก็เลยยังไม่จบนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งเจ้าของสุนัข

นายนาธีสุดประเสริฐจิตอาสาที่ทำหน้าที่
เปิดปิดประตูระบายน้ำที่กั้นระหว่างแม่น้ำท่าจีน
กับคลองส่งน้ำเข้าหมู่บ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้นะคะ นายนาทีบอกว่าก่อนเปิด
แล้วแจ้งไปแล้วว่าระดับน้ำในแม่น้ำสูงกว่าในคลอง
ถ้าเปิดน้ำก็จะไหลทะลักเข้ามา
แต่ทั้งสองคนที่เป็นเจ้าของสุนัขยืนยันว่าให้เปิด
นายนาธีบอกว่าส่วนตัวถามว่าถ้าไม่เปิดได้ไหม
มันก็ได้แหละแต่เขาถูกร้องขอ
เขาก็ไม่มีสิทธิ์จะปฏิเสธหรือห้ามที่ไม่ให้ชาวบ้านเอาเรือออกค่ะ คือผมผมดูระดับน้ำเนี่ยโอเคในเมื่อคุณคุณต้องการให้เปิดพอผมเปิดผมเผยอระดับน้ำมันไหลแรงไหลแรงผมก็เดินไปบอกแล้วว่าเฮ้ยไหลน้ำมันไหลแรงมากเลยนะจะออกได้เหรอ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาบอกเขา
ไม่ออกคือผมผมไม่อยากจะตัดสินใจไงว่าเฮ้ยคุณอย่าออกเลยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนบนบนถนนคนบนดินแต่เขาเป็นคนในน้ำเขาต้องรู้ เขาต้องมีประสบการณ์ในน้ำมากกว่าผม
คือเขาดูเขาอยู่ในเรือเนี่ยน้ำไหลผ่านเขาต้องรู้แล้วว่าเขาไปได้ไม่ได้
เขาก็บอกว่าเขาไม่ขออะไรมากเขาต้องเขาขอหมาตัวหนึ่ง
ก็ว่าอย่างนั้นทีนี้ผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรหรอก
ก็รอจนแฟนมาพอแฟนมาเราก็คุยก็เลยคุยกับแฟน
มาคุยกันบนสะพานเนี่ยคุยกับแฟนว่าเนี่ยเขาเรียกหมาตัวนึง
เขาขอเขาขอหมาตัวนึงแต่ถ้าเกิดเขาขอเนี่ยคือกรณีถ้าเกิดว่าเขาขอว่า ให้เราชดใช้

เพราะว่าผมก็เข้าใจว่าตัวผมเองเนี่ยผมทำตามความต้องการของคุณ
เสร็จแล้วแล้วน้ำที่มันไหลแรงเนี่ยผมก็แจ้งคุณแล้วแต่คุณตัดสินใจที่จะออก

ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ก็ว่าเออถ้าเกิดว่าเราจะจะให้เขาเนี่ยด้วย
ด้วยคนที่รักหมาเลี้ยงหมาด้วยกันโอเคเราช่วยเหลือเป็นสินน้ำใจให้เขาไป

แล้วทีนี้พอคุยกันเรียบร้อยแล้วก็เลยเรียกเขาขึ้นมา
พอเราเสนอยื่นข้อเสนอคือบอกเขาไม่ได้ยื่นข้อเสนอหรอก
คือเรามีสินน้ำใจให้แค่นี้นะเขาก็บอกเขาไม่รับ
ถ้าให้แค่นี้เขาไม่รับเราก็บอกว่าเราเราให้เนี่ยเป็นสินน้ำใจ
ไม่ได้ว่าชดใช้นะอ่าเขาบอกว่าถ้าหมาเขาเนี่ยราคาหมื่นห้าพัน
แล้วอีกสามตัวเขาไปตัดขนไปทำอะไรมา
อีกสองพันกว่าบาทเนี่ยเขาไม่คิดเขาบอกอย่างนี้
ก็เลยณคืนนั้นก็เลยพูดกันตกลงกันไม่ได้
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่า ให้ห้าพันเนี่ยเขาก็จะไปดำเนินการเรื่องอย่างอื่นต่อ

ทางฝั่งเจ้าของสุนัขบอกว่านายนาธีอยู่ดีก็เปิดประตูระบายน้ำ

นาธีบอกว่าก็เจ้าของสุนัขเองนี่แหละเป็นคนบอกให้เปิดประตูระบายน้ำ
ทีนี้หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริง
แล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบดีล่ะคุณผู้ชมว่ายังไงคะ

มันก็ดูยากเพราะว่าณตอนเกิดเหตุมันถ้ามันมีภาพมีอะไรก็อาจจะตัดสินได้มากกว่านี้นะคะ